บอกเลยว่าเจ้าตัวนี้มันหลับหลับแบบลึก
ลึกมากๆเลยครับ น้ำที่ถั่วตายรอยแฮม ยังไม่รู้สึกตัวเลยนี่ น้ำมันก็ยี่เขาจมูกมึงอะ
เข้าหูแหละ ไม่ตื่นปานนี้ความตายแล้วแหละ ตายเท่ อ้าวใครเห็นคลิปนี้ก็นึกว่าตายอะครับ

น้ำไหลมาอย่างนี้ยังไม่ตื่นเลย
คุณไม่เข้าใจเหรอนี่คือที่มาของคำว่าหลับไหล

นี่เรากำลังเล่นใบ้คำกันอยู่ใช่ไหม

เนี่ยหลับไหลจริงแล้วน้ำก็ไหลผ่านแต่ก็ยังหลับได้อย่างสบายใจบอกไว้ก่อนหมาตัวนี้ยังไม่ตายนะฮะแล้ว
แค่สลบ เท่านั้นเอง
คงสลบแบบลึกอะ

ใช่ มันก็เลยตื่นยากนิดนึง

เห็นใจตัวเองเนี่ย ต้องมาเล่าข่าวแบบนี้เอาแต่อย่างนี้แล้วกันนะครับบอกเลยว่าดูแล้วสนุกดูแล้วตลกดีนะครับ
ก็เข้าไปดูกันได้ใน ติ๊กต็อก มันยังมีหลาย คลิปให้ ได้ติดตามกันเนาะ หลายคลิปอา